ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีเหตุเพลิงไหม้ในโบสถ์ที่วัดราชบุรณะในกรุงเทพนะครับ
พระลูกวัดท่านบอกว่าตอนเกิดเหตุช่วงค่ำเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ
แต่แมวที่อยู่ที่วัดเนี่ยโหมันร้องแบบส่งเสียงดังร้องแบบผิดปกติมาก

พระท่านเลยเดินไปดูนะครับก็ไปเจอเปลวไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในโบสถ์พอดีเลยนะฮะ
นี่ฮะ ช่วงที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนั้นพระลูกวัดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยมาช่วยกันฉีดน้ำ
เพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้ในพระอุโบสถของวัดราชบุรณะ
อยู่ซอยราชบุรณะยี่สิบเอ็ดในกรุงเทพนะครับค่ำเมื่อวานนี้ครับ
จุดต้นเพลิงจะอยู่บริเวณด้านหลังฝั่งขวาของพระประธานในโบสถ์นะฮะ
โดยจุดต้นเพลิงจะเป็นจุดที่มีเครื่องเสียงมีหนังสือสวดมนต์แล้วก็ทูบเทียนเนี่ยวางอยู่เยอะด้วย
ร่องรอยความเสียหายก็มีประตูโบสถ์ด้านหลังนะครับถูกเพลิงไหม้เสียหายหนักเลยนะฮะ
แล้วก็มีหน้าต่างของโบสถ์ด้านข้างที่เสียหายบางส่วนนะครับ มีผนังโบสถ์ด้วยนะครับ
ที่เพดานก็มีรอยเพลิงไหม้มีคราบเขม่าจากเปลวเพลิงนะครับ
คือสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายอะไร
ส่วนพระพุทธรูปโบราณสามองค์ด้านหน้าโบสถ์แล้วก็องค์พระประธาน
ไม่ได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับมีเพียงคราบเขม่าวสีดำที่จับอยู่
สิ่งที่น่าประหลาดใจของทุกคนนะฮะ นี่ฮะที่ด้านในหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้นะครับ
ก็คือฉัดห้าชั้นที่กางอยู่ที่เสียนของพระพุทธรูป ไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรเลยนะฮะ
แม้กระทั่งเขม่าวควันสีดำจากเพลิงไหม้ก็ไม่ติดเลย อืม
ไม่ติดไม่เกาะไม่เปลือไม่เปื้อนเลย อ่าอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ค่ะ
ตามความเชื่อนะครับ วันนี้เราได้คุยกับทางท่านเจ้าวาดวัดราชบุรณะนะครับ
พระมหาสมศักดิ์ทันตจิตโต ท่านเจ้าวาดบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
ท่านก็ทำงานอยู่ที่กุฏิท่านแล้วนะครับมีพระผู้ช่วยมาแจ้งว่าไฟไหม้โบสถ์
ก็รีบมาดูเลย พอมาถึงนี่ก็มีชาวบ้านนะครับ
มีพระลูกวัดมีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับไฟอยู่แล้ว สาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุต้องรอให้ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
ส่วนความเสียหายทางวัดต้องให้ช่างมาประเมินความเสียหายในการซ่อมแซมบูรณะ
นี่ฉัดห้าชั้นด้านบนนะครับทุกผู้ชมครับ คือจะเห็นว่าไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลยนะฮะ
ยังสีขาวสะอาดอยู่เลยนะครับ ความเสียหายเนี่ยต้องรอการประเมินนะครับ
ให้ช่างเนี่ยมาดูก่อนนะครับพระพุทธรูปสำคัญด้านหน้าโบสถ์สามองค์ ที่ถูกเพลิงไหม้
ทางกรมศิลปากรคาดว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปในยุครัตนโกสินทร์ ในช่วงประมาณรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่เจ็ดครับ
มองเข้ามาทางอุโบสถก็เห็นไฟมันแลบออกประตูหน้าต่างเล็กน้อย
ตอนแรกเห็นเล็กน้อยก่อนก็เลยสงสัยกันก็วางอุปกรณ์ตรงนั้นวิ่งเข้ามาดูพอทราบชัดว่ามีไฟไหม้ข้างใน
ท่านก็รีบไปแจ้งพระที่ อยู่ด้านข้างเมนนะจากนั้นก็มีการแจ้งกระจายข่าวภายในวัดก่อน
จะได้มารีบดับเพลิงท่าน
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงแล้วมองเข้าไปด้านในโบสถ์เนี่ยต้องบอกว่าเปลวเพลิงนี่โอ้โหแสงไฟนี่น่ากลัวมากนะครับ
ที่กำลังดับไฟกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่เห็นไหม
แต่ตอนเกิดเหตุใหม่ที่เพลิงลุกไหม้อะ
พระที่วัดบอกในวัดไม่มีใคร ได้เห็นเลยนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้กลิ่นไม่เห็นควันไฟอะไรลอยขึ้นมาเลยนะครับ
พระสุขสรรค์นะฮะท่านเป็นพระลูกวัดวัยห้าสิบสี่ปีนะครับ
พระลูกวัดราชบุรณะนะครับท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ ท่านได้ยินเสียงแมวนะฮะ
ที่มันร้องเสียงดังนะครับตอนนั้นกำลังเดินดูต้นไม้อยู่
อยู่แถวโบสถ์นี่แหละ แล้วแมวมันร้องแบบร้องดังมาก
ร้องเหมือนแบบจะมาบอกเหตุร้ายอะไรก็เลยเหลือไปดูที่โบสถ์
โอ้โหเห็นแสงเพลิงฮะ นี่แมวที่วัดนะครับ
ทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในโบสถ์เลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ยืนยันว่าทางวัดไม่มีการจุดทูบเทียนในโบสถ์ด้วย
คือพระสุขสรรค์หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงแมวร้องเมื่อวานนะ
ค่ะถ้าอัตมาไม่บังเอิญเดินมาดูต้นไม้แถวโบสถ์
แมวไม่ร้องเสียงดังเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าความเสียหายจะหนักกว่านี้หรือเปล่า
ถ้าไม่มีถ้าแมวมันไม่ร้องเราก็ คงไม่มองไง
พอสายตาเหลือไปเห็นไฟที่มันลอดช่องประตูออกมาพอดี

แต่คุณไกด์ธนกรบอกว่าหลวงพ่อท่านบอก
น่าจะเป็นเจ้าแมวลายสลิด
ที่ชอบนอนอยู่ข้างรั้วโบสถ์หรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้

เขาจะเรียกเป็นแมวลายสลิด

ผมนี่ไม่ใช่คนเลี้ยงแมวคุณถึงมาสอนเลี้ยงแมว
เห็นแล้วอยากกินปลาสลิดอยู่เหมือนกัน อ๋อนี่

มีผู้ใจบุญเนี่ยมาสร้างกรงเลี้ยงแมวไว้ให้ด้วยนะครับ

นี่เห็นกรงไหมฮะ

ใครอยากทำบุญค่าอาหารน้องแมว
แล้วก็อยากช่วยเหลือค่าซ่อมแซมพระอุโบสถที่ถูกเพลิงไหม้
ท่านก็ไปทำบุญกันได้เลยที่วัดราชบุรณะนะฮะ อ่า

มีวันหยุดเยอะต้องไปทำบุญขึ้นปีใหม่กันอยู่แล้ว
เนี่ยไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ย
ซ่อมแซมโบสถ์เนี่ยเห็นไหมหรือว่า แปดสิบตัว แต่มีคนที่เขาใจบุญเนี่ยเขาบริจาคเงิน โอ้แมวเยอะมาก
สร้างกรงไว้ให้แล้วทางวัดก็มีกรงให้อยู่

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเยอะอะ